มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับ
ทหารคนหนึ่งตามง้อภรรยาไม่สำเร็จ
ปรากฏว่ายิงภรรยาเลย

ใช่เขามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่สามารถจับวินาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้
เหตุการณ์อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่
ก็ของวันนี้นะฮะสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ
ที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งนะครับ
ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลประจันตคาม
โอ้โหนี่จิกหัวลากออกมาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วมีปืนอยู่ในมือด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนนั่นเด็กหรือเปล่าคะ
นี่เห็นไหมอ่า
ก็มีเด็กยืนอยู่หน้าร้านด้วย รถผ่านไปผ่านมา
กลางวันแสกเลยนะฮะเนี่ย

อยู่ในพื้นที่ตะบนหนองแก้วอำเภอประจันตคามจังหวัดปลาจินบุรีนะครับ

ผู้ก่อเหตุก็คือสิบโทพานุวัฒน์พันชื่น
ใช้ปืนจุดสามแปดยิงนางสาวพรพันธ์พุทธกลาง
ที่เป็นภรรยาจนบาดเจ็บที่ต้นแขนขวา

ส่วนสิบโทพานุวัฒน์ก็ขับรถยนต์

เดินเข้ามาขอคืนดีกับภรรยาเพื่อให้กลับบ้าน
หลังจากที่ทั้งสองคนมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน
แล้วตอนที่ทะเลาะกันเนี่ยก็เป็นคนไล่เข้ามาจากบ้านนะ

หลังจากนั้นสิบโทพนุวัฒน์ก็พยายามตามง้อ
แต่ยังไงภรรยาก็ไม่ยอมกลับด้วย
วันนี้มาเจอครับก็มาฉุดกระชาก
ใช้มือดึงผมลากออกมาจากร้าน
มือซ้ายเนี่ยฉุดกระชากดึงผมเข้ามือขวาถือปืนเอาไว้
พยายามจะลากภรรยาขึ้นรถตัวเองให้ได้

สุดท้ายแล้วก็เลยยิงใส่เขาเลยจนเขาบาดเจ็บ
มีเหตุยิงกันที่หน้าบ้านที่หน้าร้านค้าเป็นร้านค้าครับ
ที่ร้านค้าเขาโทรไปแจ้งวันนี้ผมอยู่วัดนะมีงานกระถิ่น
ก็รีบออกมาดูแต่ก็มาเจอแต่คนเจ็บนะ แล้วส่วนคนก่อเหตุ
คนก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไป หลบหนีไปนะฮะใช้รถ
อะไรพอทราบไหมครับเบื้องต้น รถเก๋งนะฮะ แล้วในเบื้องต้นนี่ รถเก๋งบอกรถ
ทราบว่าเป็นสามีภรรยากันเลย สามีภรรยารู้สึกรู้สึกถามถาม
ภรรยาเขาบอกว่าเขาไล่ออกจากบ้านเมื่อวานนี้เขาก็กลับมาอยู่บ้านเขาที่
บ้านแต่เมื่อคืนนี้ก็มีข่าวว่าเขามางัดบ้านนะ
งัดบ้านมางัดบ้านถามหาภรรยาแต่ภรรยาก็ไปทำงานเพิ่งจะออกจากกะมาเนี่ย
แล้วพอทราบไหมว่าถูกยิงกี่นัดฮะ เขาบอกนัดเดียวครับ
ตำรวจสพประจันตคามบอกว่าสอบปากคำผู้บาดเจ็บแล้วก็พยานแล้วนะครับ
ทราบว่าทั้งสองคนมีปัญหากันมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วฝ่ายชายก็เป็นฝ่ายไล่ฝ่ายหญิงออกจากบ้านอ่า
ฝ่ายหญิงเขาก็กลับมาอยู่บ้านพ่อของแม่กับพ่อกับแม่นะครับ
เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้สิบโทพนุวัฒน์ตามหาอยู่
ตามหาที่บ้านพ่อตาแม่ยายเพื่อขอคืนดีแต่ไม่เจอภรรยา
อืมเนื่องจากเขาไปทำงานที่โรงงานนะครับ
สายวันนี้มาดักรอหลังเลิกงานครับที่ร้านขายของชำที่เป็นจุดรับส่งรถพนักงาน
แล้วก็ก่อเหตุยิงเขาบาดเจ็บนี่นะฮะ
โชคดีไม่อารวาสมากกว่านี้นะคนเยอะแยะไปหมดนะครับ
ตำรวจตอนนี้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปยังบ้านของสิบโทพนุวัฒน์
อยู่ที่ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามแล้วเพื่อจับกลุ่มตัวแต่ยังไม่เจอตัวนะครับ
แล้วจากการตรวจสอบประวัติพบว่าสิบโทพานุวัฒน์ ตอนนี้มีหมายจับของศาลมณฑลทหารบกที่สิบแปด
ลงวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาเนื่องจากไม่ไปปฏิบัติราชการนี่ฮะ
ก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับในคดีนี้เพิ่มเติม

มัวแต่มาง้อภรรยาง้อไม่สำเร็จก็ยิงเขาอีก